เรื่องของมือปลาหินน้องอาร์มเนี่ยนะคะตำรวจก็คุมตัวมือปลาหิน
จำลองเหตุการณ์เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่สถานีตำรวจภูธรบางพลี
หลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็หลบหนีไปที่จังหวัดสกลนครแล้วก็ในที่สุดกลัวความผิดเลยเข้ามามอบตัว
ก็เลยถูกพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่แน่นอนว่าการทำแผนเนี่ย
ไม่ค่อยที่จะราบรื่นเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีเหตุชุนละมุนจากทางญาติของผู้เสียชีวิต
ที่เขาไม่พอใจไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
อย่า อย่า อย่า อย่าพ่อพ่อพ่ออย่า

นี่แหละค่ะเป็นนาทีที่พ่อแม่ด้วยญาติของน้องอาร์ม
เด็กชายวัยสิบสามปีที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นปลาหินใส่
จนทำให้พลัดตกจากรถจักรยานยนต์แล้วศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิต
ที่ถนนเทพารักษ์ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
พวกเขาก็คุมอารมณ์โกรธกันแทบไม่อยู่แล้วค่ะพอเห็นหน้าคนร้าย
จึงปรีเข้าไปจะทำร้ายร่างกายนายกวีโชคเงาศรีมือปลาหิน
และนายวัชระบุญลือผู้ต้องหาที่มามอบตัวกับตำรวจ
หลังจากที่เขาหลบหนีไปกบดานอยู่ที่สกลนครก่อนหน้านี้
นะคะตำรวจก็ต้องมาช่วยกันห้ามปรามนี่แหละ
ไม่งั้นมันจะยิ่งชุนละมุนไปกันใหญ่นะคะในวันนี้พนักงานสอบสวนสพบางพลี
นำตัวนายกวีโชคมือปลาหินและนายวัชระมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งต้องจำลองเหตุการณ์บริเวณข้างสภบางพลีแทนนะคะ
เพราะเกรงว่าถ้านำตัวไปที่จุดเกิดเหตุแล้วเนี่ย
วุ่นวายชุลมุนแต่ก็ยังไม่พ้นอยู่ดีนะคะ
ยังคงมีเหตุวุ่นวายซึ่งการจำลองเหตุการณ์เริ่มจากน้องอาร์ม
ผู้เสียชีวิตซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของพี่ชายมาตามถนน
มีการมองหน้ากลุ่มผู้ต้องหา จากนั้นกลุ่มผู้ต้องหาขับรถตามเพื่อจะเคลียร์
แต่ทางพี่ชายก็ไม่ได้จอดกลุ่มผู้ต้องหาจึงใช้ไม้สกัดรถไว้ค่ะ
สุดท้ายไม่ได้ใช้ไม้เปลี่ยนใจใช้หินปลาแทนเพื่อให้รถหยุด
แต่หินเนี่ยพลาดไปโดนผู้เสียชีวิตทำให้ตกจากรถถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
นายกวีโชคมือปลาหินยอมรับสารภาพบอกว่าเขาเนี่ยเป็นมือปลาหินจริง
ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เสียชีวิตค่ะและก็ยังได้ยกมือไหว้ขอโทษ
และขออโหสิกรรมกับตัวน้องอาร์มรวมทั้งครอบครัวด้วยนะคะ
ทางแม่ของน้องอาร์มเนี่ยแหละค่ะคุณแม่เล่าทั้งน้ำตา
บอกว่าลูกชายไม่เคยไปมีปัญหากับใครมาก่อน

ขึ้นครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนให้กับเยาวชน
ว่าถ้าจะทำอะไรคิดให้ดีค่ะ
แค่มองหน้ากันไม่จำเป็นต้องรุนแรงถึงขนาดนี้
ส่วนตัวแม่เองอยากจะขอให้น้องอาร์มไม่ต้องห่วงแม่กับยาย
อยากให้ลูกไปเกิดในพบภูมิที่ดีนะคะ
ส่วนทางผู้ต้องหาแม้ว่าแม่จะโกรธแค้นมาก
แต่ ก็จะ อโหสิกรรมให้และ อยากให้ไปกราบศพน้องอาร์มเพื่อขอขมาด้วยตัวเองด้วยนะคะ ฟังเสียงคุณแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ กรมคุ้มครองสิทธิพิจารณาโดยเร็ว ที่สุดก็ไม่ต้อง
แม่ให้อามไปดีแม่กับยายน่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะอามเขารักยายค่ะ
เพราะว่ายายเป็นคนเลี้ยงเขา
ต้องหาแม่ก็อยากจะถามว่าทำไม
เองฆ่าน้องเองทำลูกแม่ทำไม
ทำไมจิตใจเองถึงได้ต่ำซ้ายตามอย่างนี้
ส่วนบรรยากาศหลังการทำแผนเสร็จสิ้นนะคะ
ก็อย่างที่ได้เห็นไปกลายเป็นเหตุชุลมุน
เพราะว่ากลุ่มเพื่อนรวมทั้งครอบครัวของน้องอาร์ม

แต่ในท้ายที่สุดตำรวจก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
และก็รีบนำตัวผู้ต้องหาฝากขังสารจังหวัดสมุทรปราการ
พร้อมคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าเป็นคดีอุชกันนะคะ
และผู้ต้องหามีพฤติการจะหลบหนีไปแล้วด้วย
สำหรับผู้ต้องหาคดีนี้ค่ะมีทั้งหมดสี่คน
ก่อนหน้านี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้สองคน
คือนายนัทพงศ์เปี่ยมจิตและนายพิสิทธิเพชรเลิศ
ซึ่งก็นำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดสมุทรปราการไปแล้วนะคะ